มีผู้พบชิ้นส่วนมนุษย์ถูกชำแหละอยู่ในกระเป๋าเดินทางสีดำ
ลอยอยู่ในคลองพดุงกรุงเกษม
หน้าสถานีสูบน้ำกรุงเทพภายในซอยเจริญกรุง สามสิบ
ตำรวจสนพระพลาชัยสองพร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เข้าตรวจสอบกระเป๋าปริศนาใบนี้อย่างละเอียด
พบชิ้นส่วนมนุษย์ช่วงลำตัวตั้งแต่คอถึงเอว
ผิวขาวไม่มีท่อนแขนและส่วนศีรษะ
นอกจากนี้พบผ้าขนหนูของโรงแรม

กลายเป็นกุญแจดอกสำคัญที่คนร้ายทิ้งร่องรอยไว้
ตำรวจไม่รอช้าเดินหน้าหาเบาะแสที่โรงแรมแห่งนั้นทันที
ก่อนเจ้าหน้าที่โรงแรมให้ข้อมูล
ว่าพบพิรุษของลูกค้าชายหญิงชาวอิสราเอลคู่หนึ่ง
คืออีลี่โคเฮนและแครอลโคเฮน
พวกเขาได้มาเปิดห้องพักเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้า
แต่อีกสี่วันต่อมาฝ่ายชายได้มาขอเปลี่ยนห้อง
โดยไม่ปรากฏแฟนสาวตามมาอยู่ด้วย
อีลี่ถูกนำตัวมาสอบสวนเขาให้การปฏิเสธ
ต่อมาเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบห้องพัก
พบประตูห้องน้ำมีคราบเลือด
ที่อ่างอาบน้ำมีรอยขูดขีดจากของมีคม
และม่านพลาสติกมีรอยถูกกรีด
ขณะที่กล้องวงจรปิดในโรงแรม
บันทึกภาพขณะที่เขาหิ้วกระเป๋าสองใบ
ขนาดใหญ่เหมือนที่พบบรรจุชิ้นส่วนศพ

ออกจากโรงแรมช่วงเที่ยงคืนก่อนกลับเข้ามาตัวเปล่า
และเมื่อตรวจสอบกล้องวงจรปิดย้อนไปคืนวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์
แครอลขึ้นลิฟต์มากับอีลี่ด้วยท่าทางเหมือนมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
ก่อนเข้าห้องพักและไม่มีใครเห็นเธออีกเลย
วันเวลาผ่านไปไม่เพียงคดีเริ่มคลี่คลาย
แต่ชิ้นส่วนศพของเธอก็เริ่มโผล่ให้เห็นความโหดเขี้ยมของสามี
จากสภาพชิ้นเนื้อที่มีรอยคมมีดกรีดเวอะหวะและหนังศีรษะที่ถูกถลก
ไม่เพียงเท่านั้นยังมีพยานปากสำคัญเป็นคนขับแท็กซี่
ให้การว่าอีลี่เรียกรถให้ไปส่งที่พัทยาแต่เขาปฏิเสธ
เมื่อขับรถผ่านคลองอิลลี่สั่งให้หยุดรถ
ก่อนนำกระเป๋าเดินทางทิ้งลงคลอง
รวมทั้งเจ้าของร้านขายมีดและกระเป๋าเดินทางย่านโบเบ
ให้การยืนยันว่าอิลลี่ได้มาซื้อของที่ร้านก่อนวันก่อเหตุ
อีลี่จำนวนต่อพยานหลักฐานให้การรับสารภาพในชั้นศาล
ว่าเขาตั้งใจนัดภรรยามาเมืองไทยเพื่อปรับความเข้าใจ
ให้กลับมาอยู่ด้วยกันหลังจากภรรยาต้องการหย่าร้าง
แต่เกิดมีปากเสียงด้วยความแค้นและหึงหวง

คดีนี้ศาลพิพากษาประหารชีวิตก่อนลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิตและ
การลดโทษเรื่อยมากระทั่งพ้นโทษเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถูกผลักดันออกนอกประเทศ
ผ่านไปหกปีอีลี่เปลี่ยนชื่อเข้าไทย
เขาถูกจับที่ตลาดโรงเกลือจังหวัดสะแก้ว
ก่อนถูกผลักดันออกนอกประเทศอีกครั้ง